จังหวัดสระบุรีครับผู้ชายคนนี้ทำไมขี่รถด้วยท่าทางแบบนี้ล่ะ
ขี่พิษดารคนเขาก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไป
แล้วเป็นจริงฮะ
นี่ท่าขี่จักรยานเหรอคะเนี่ย
นี่ฮะขี่มอเตอร์ไซค์ท่านี้
คือเป็นการนั่งแบบเอี้ยวตัว
เอี้ยวตัวแล้วนั่งแบบผู้หญิงคือเอาขา

นั่งแบบคนซ้อนแต่ทำเหมือนคนขับ

นี่แหละครับคนเขาบอกว่าไม่ปลอดภัยนะฮะ
คือขับขี่พิษดารเหลือเกินภาพนี้นะครับ

คนที่ขับรถอยู่บนถนนพระหลโยธินตอนเจ็ดโมงครึ่ง
เมื่อเช้านี้เองขาเข้าสระบุรีที่วังน้อย
พื้นที่ของพระนครศรีอยุธยา
ตามถ่ายมากว่าหนึ่งกิโลโอ้โหทำไมขับประมาทจัง
เขาบอกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวรู้เรื่องเห็นไหมที่ที่ในคลิป

คือไม่ใช่แค่ขี่ท่าพิษดารเท่านั้นนะ
ยังโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
ไปได้ระยะหนึ่งพี่เขาก็หยุดถ่าย
หลังจากนั้นเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นคุณผู้ชม
เพราะว่าจักรยานยนต์คันนี้ถูกรถใหญ่บนถนนเฉียวชน
รถเสียหลักล้มบริเวณกิโลเมตรที่แปดสิบเอ็ดตอนหนองแคร์แล้ว
นี่แหละฮะ เสียชีวิตเลย
ตำรวจสพนแคร์ครับตรวจสอบที่เกิดเหตุทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ
นายวสันแสนโหน่งอายุสามสิบสี่เป็นชาวอำเภอแก่งคอยสระบุรีนี่แหละครับ
ตำรวจเตรียมนะฮะที่จะไปหาพยานคนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็กล้องวงจรปิดแถวนั้นนะครับ
แล้วก็ตามหารถที่เฉียวชนผู้ชายคนนี้เสียชีวิตว่าเป็นรถอะไร
เตือนเป็นอุทาหรณ์ครับขี่ให้ปลอดภัยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่

ล่าสุดนะฮะ ทราบแล้วว่า

ชนรถกระบะเจ้าของคลิปนะฮะเข้าให้ปากคำแล้ว

ก็ช่วยกันสกัดจับแล้วก็เตือนผู้ชายลายนี้แล้ว
ไม่นานก็ขับรถแซงออกมา

เสียหลักล้มลงเป็นจังหวะที่โอ้โหสิบล้อ
ล้อมาแล้ววิ่งแซงก็เลยเหยียบซ้ำจนเสียชีวิตครับ
ส่วนญาติก็เข้าไปรับศพผู้ตายไปบำเพ็ญกุศล
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เป็นการขับประมาทหวัดเสียว
น่าจะเป็นเพราะผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปี
แล้วก็ขาดยาจึงมีพฤติกรรมแบบนี้
โดยรวมแล้วคือเขาประวัติคือพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
คือบอกว่าจะไปทำธุระที่สุพรรณบุรีแล้วทำไมมาทางนี้ก็ไม่รู้นะครับ
คือส่วนตัวเนี่ยเขาบอกยังติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิต
จะเป็นเพราะอุบัติเหตุหรือจงใจชนกันแน่
อยากให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อยครับ